มากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกันแล้วนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
วันนี้กลับมาวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดมีนาคม
สบายดีนะ หลายคนก็สบายบางคนก็ไม่ค่อยสบายก็มี
บอกแล้วว่าอย่าไปทุ่มเทเยอะ
เจ็บมาแล้วมันใช้เวลาเยียวยา
จริงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะฮะ

ตำรวจครับบุกจับเอเย่นขายาบ้า
แต่เจ้าตัวต่อสู้พร้อมตะโกนลั่น
เอาไปได้แค่ร่างแต่ไร้วิญญาณ
หลังจากนี้จะไร้วิญญาณหรือเปล่าเดี๋ยวดู
หนุ่มรายเดอร์งงรอรับอาหารอยู่ดี

อ้าวทำไมล่ะเนี่ย
คุณผู้ชมครับเกิดเหตุระทึกคนขับรถบรรทุกดิน
ถูกเจ้าหน้าที่เรียกตรวจแต่กลับไม่ยอมลงจากรถ
แถมขับรถชนรถเจ้าหน้าที่พยายามหลบหนี

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

เพื่อไม่ให้ยามบ่ายมันว่างจนเกินไป

ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเรากันหน่อยนะฮะ
บอกกันหน่อยแล้วกันว่ายังไหวไหม
ผ่านจากเมื่อวานเนี่ยยังโอเคอยู่ไหม
คุณหมายถึงอาการเจ็บปวดผิดหวังจากการไม่ถูกรางวัลใช่ไหมคะ

อยากจะให้กำลังใจทุกคนเลยนะครับ
คิวอาร์โค้ดมุมจอตรงนี้นะคะคุณผู้ชมก็คุยกันได้ตลอดทั้งรายการกันเลยค่ะ

ตำรวจนะฮะนำกำลังบุกไปจับเอเย่นขายาบ้า
เขาพูดประกาศกล้าวเลยนะบอกว่าเอาไปได้แค่ร่างที่ไร้วิญญาณเท่านั้นแหละครับ
เนี่ยใส่สมองเนี่ย เอ้านี่ไงร่างที่ไร้วิญญาณเหรอ

โอเคงั้นจัดให้ ดูนะ
ปั้งอ้าววิญญาณออกจากร่างแล้วพวกเราไปจับกันเร็ว
ลงคือเขาใช้ปืนอะไรยิงอะพูดอย่างนี้ดิฉันตกใจนะคุณ
ปืนไฟฟ้าที่ทำให้วิญญาณออกจากร่างแค่ชั่วคราว

สักพักพอปลดสวิตช์ไฟก็ดึงวิญญาณกลับมาได้
กลับมาเดินไปโรงพักต่อไป
ถูกต้องครับคุณชิสานี่คือภาพที่ทางตำรวจสภชัยวานนะครับ
ใช้อาวุธปืนไฟฟ้ายิงนายสิทธินัยคำควรยิงจากด้านหลัง
และทำการจับกลุ่มที่บริเวณกลางทุ่งนาตรงนี้
ค่ะ ก็แถวอำเภอชัยวันจังหวัดอุดรธานีครับ
อ่ามันมีที่มาของการจับกลุ่มครั้งนี้นะคุณชนะ
ก็คือเรื่องของเรื่องสิทธิในเนี่ยนะ
มีพฤติกรรมขายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน

บางครั้งไปยืนเลขขายอยู่ริมถนนราวกับว่าขายขนมอะไรอย่างนั้น

ถูกต้องชาวบ้านเขาก็แจ้งไปไง
ตำรวจก็เลยนำกำลังมาตรวจสอบที่บริเวณกระท่อมกลางทุ่งนา
ก็เจอกับสิทธินายกำลังพักอยู่อย่างสบายใจ

ทั้งยาบ้าทั้งอาวุธปืนบรรจุแมกกาซีนพร้อมยิงได้ทุกเมื่อด้วยนะ
อ่าแต่พอตำรวจบุกมาแบบนี้สิทธินัยไหวตัวทันค่ะ

กระโดดหนีออกทางหน้าต่างแต่ว่ามือเนี่ยนะ
มือไวมากคว้าเอาอีโต้และมีดปลายแหลมติดตัวไปด้วยคุณ
แล้วก็ตะโกนบอกตำรวจเลย

แต่ถ้าจะเอาไปเอาไปได้แต่วิญญาณ
นะโอ้โหตำรวจแบบ
ต้องเอาไปพร้อมกันไปดำเนินคดีสิคุณคะ
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีก็เลยวิทยุขอกำลังเสริม
แล้วก็ประสานญาติให้มาช่วยเกลี้ยกล่อม

ดูเหมือนกับว่าไม่ยอมจับกลุ่มง่ายง่ายเลยนะ ถูกต้องครับ
ตำรวจตัดสินใจอาศัยจังหวะเผลอฮะ
ใช้ปืนไฟฟ้ายิงไปที่ด้านหลังนี่จังหวะนี้จังหวะนี้แหละ

โอ้โหเรียบร้อยชาร์กเลยชาร์กเลย
อย่างนี้ดูแล้วเหมือนกับว่าเป็นการ
เป็นยุทธวิธีของคุณตำรวจ
แล้วดูเหมือนอาจจะรุนแรงแต่อย่างนี้เขามีการฝึกมาแล้ว

ใช่แล้วไฟฟ้าก็อยู่ในขณะที่ไม่ได้ถึงขั้นเสียชีวิต
ถูกต้องและทำให้การควบคุมตัว
หรือว่าการเคลื่อนไหวเป็นไปไม่ได้
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ต้องไปสอบปากคำกันต่อไป
แล้วก็ขยายผลว่าตกลงขายอะไรให้ใคร

อีกเรื่องหนึ่งต้องระวังเหมือนกันคุณผู้ชม
คือมีรายเดอร์คนหนึ่งรอรับอาหารอยู่
แต่จู่เนี่ยโดนใครก็ไม่รู้มาฟาดหัวล้ม

ใครเนี่ยอยู่ดีเอาขวดมาฟาดหัว

โป๊ะดังเปรี้ยเลยทีเดียว

คือเราดูภาพเรายังแบบร้องไปด้วยคุณชนะ

ไม่มีใครสงสัยระแวดระวังหรอกค่ะ

หนุ่มคนนี้เนี่ยค่ะผู้ก่อเหตุอยู่ดีก็เอาขวดมาปลาใส่หัว
โชคดีนะคุณผู้ชมที่ทั้งขวด
แล้วก็ทั้งศีรษะไม่แตกแต่ก็ปูดบวม

เออแต่ว่านุ่มรายเดอร์ก็มึนไปชั่วครู่เหมือนกันค่ะ
สุดท้ายคนเกาะเหตุก็ขี่รถจักรยานจากไปดื้อเลย

หนุ่มรายเดอร์คนนี้ก็ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วตอนแรกเขาตั้งใจนะว่าจะไปแจ้งความกับตำรวจด้วย

คือเขาดูแล้วเนี่ยดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย
คาดว่าไอ้คนนี้เป็นคนสติที่ไม่ดีหรือเปล่า
เพราะน่าจะเป็นคนเก็บขยะหรือว่าเก็บของเก่าขาย
ที่ขี่รถจักรยานห้อยถุงใส่ขวดแก้วแล้วก็พลาสติกพรุงพลังอยู่เต้ไปหมด
คือดูแล้วดูอาการไม่น่าจะปกติก็เลยไม่ไปแจ้งความอย่างนั้นเหรอคะ
กลายเป็นว่าพอหนุ่มคนนี้หนุ่มรายเดอร์ไปเห็นใจเขาซะอีก

เออส่วนแฟนสาวของรายเดอร์เนี่ยก็เอาคลิปมาโพสต์ในโลกโซเชียล
ถือว่าเป็นการเตือนภัยคนในสังคมให้ระมัดระวังแล้วกัน
เพราะว่าใครก็ตามนะที่อยู่แถวบริเวณตลาดผัก
ในอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกบ้านคุณชนะไง เออ

ถ้าใครเดินอยู่แถวนั้นอาจจะเจอเขาอีกก็ได้

ก็ระมัดระวังหรือถ้าเจอแล้วอาจจะแจ้งคุณตำรวจหน่อยไหม
เพราะว่าเขาเคยไปก่อเหตุทำร้ายคนอื่นมาอาจจะเป็นอันตรายได้

มาที่นี่กันบ้างครับแถวย่านตลาดลำพูนะครับบางลำพูนะครับ
คุณผู้ชมคือเรื่องของเรื่องนะครับ
มีแม่ลูกคู่หนึ่งเขาไปขายแซนวิช
ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งท่าทางเหมือนกับว่าเมาด้วย

เรื่องของเรื่องเหมือนไปดูถูกแม่ค้าที่เขาขายแซนวิชนะครับ

เอา งี้ เล่าให้ฟังกันแบบนี้นะครับ โอ้โ ฮ
เล่ารายละเอียดมายาวเอาแบบสั้นก่อนแล้วกัน

เครื่องดื่มแอลกอฮอลละมั้ง ก็ดูไม่ปกติอะ
ก็พอจะมาขายให้เขาเขาก็เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้พูดจาดูถูกแม่ค้า
ที่เหมือนกับว่าเอาพาเด็กมาขายด้วยเนี่ยมาให้เรียกร้องความเห็นใจหรือเปล่า
เหมือนกับว่าจับเด็กมาค้าขายมา แม่ค้าเขาก็ไม่พอใจเหมือนโดนดูถูก
แล้วสุดท้ายแม่ค้าเขาควักมือถือออกมาถ่ายคลิปผู้ชายคนนั้นก็ไม่พอใจอะครับ
ก็ใช่ไงคะส่วนผู้ชายเนี่ยก็บอกอีกนะว่าโอ๊ยไม่อยากจะคุยแล้วเสียเวลา
แล้วแถมไล่แม่ค้าคนนี้ให้ไปไกลอีกนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมคะลุกจากโต๊ะมาแล้วก็มาปัดโทรศัพท์มือถือของแม่ค้า
เขาตกพื้นคราวนี้แหละโอ้โหระเบิดอารมณ์อะเก็บไม่อยู่แล้ว
ใช่ อุตส่าห์อดทนนะแล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เดือดร้อน
แต่ว่ามาทำกันแบบนี้ได้ยังไงเธอก็บอกว่าไม่ควรจะมาดู
หมินศักดิ์ศรีความเป็นคนของผู้อื่นอะ ครับอะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
คุณเนติชาวคงแก้วก็ลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละครับ
นี่ค่ะแต่ว่าไปตอนกลางวันนะ นี่ตอนกลางวันเป็นอย่างนี้นะ
เขาก็ไปสอบถามเจ้าของร้านขายเสื้อผ้า
ตรงนั้นอะเผื่อว่าจะเห็นเหตุการณ์ไง เขาว่าไง
เขาบอกว่าก็ไม่เห็นหรอกเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากวัน

ก็กลางคืนอะเนาะส่วนร้านเขาเปิดกลางวัน

ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวก็ยังไปพูดคุยกับเจ้าของร้านขายเย็นตะโฟที่อยู่ใกล้นั่นแหละ
เขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุที่ร้านเนี่ยมีลูกค้าอยู่ไม่กี่คนนะเพราะว่ามันดึกแล้วอะ
ผู้ชายในคลิปก็เป็นลูกค้าของทางร้านนั่นแหละแต่สังเกตได้ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลูกค้าเนี่ยท่าทางเหมือนเมา

เออแล้วผ่านไปสักพักเนี่ยค่ะ ผู้หญิงที่เป็นแม่ค้ากับลูกเนี่ยก็เดินมาด้วยกัน
ลูกเนี่ยอายุประมาณสักห้าหกขวบ มาขายแซนด์วิชสักพักหนึ่งคนของคนที่เป็นเจ้าของร้านขายเย็นตาโฟบอกว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ครับ

คาดว่าลูกค้าผู้ชายคนนั้นแหละไปกล่าวหาต่อว่าแม่ค้าขายแซนวิชว่าเอาลูกมาทำมาหากิน
เออส่วนเจ้าของร้านเองก็เลยไปห้ามปรามเพราะสงสารเด็กที่มาด้วยอะค่ะ อ่า
พี่ผู้ชายเนี่ยไม่พอใจพี่ผู้ชายคนคนที่มานั่งทานร้านร้านอาหารเนี่ยนะครับ
คือเขาไม่พอใจอ่า พี่ผู้หญิง ว่าเออเอาลูกมาหากิน อ่าอารมณ์ประมาณนี้นะครับ อืม
ซึ่งจริงแล้วเนี่ย การเอาลูกมาหรือไม่เอาลูกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา

อะไรประมาณเนี้ยก็คือเหมือนกับเอาลูกมาหากินเถียงเถียงกันยืนเถียง

เขาก็แบบว่าเฮ้ยนู่นนี่นั่นแบบเอออะไรประมาณเนี้ย
นึกออกไหม เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันไปเถียงกันมา อืม
อะ เรื่องนี้นะครับทางทีมข่าวของเราเนี่ยก็พยายามตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณนั้นนะ
ส่วนใหญ่เป็นสถานที่ราชการนะก็เลยไม่ได้รับอนุญาตให้นำภาพในขณะเกิดเหตุมาเผยแพร่

แต่ทีมข่าวของเราได้ดูกล้องแล้วได้ดูภาพแล้วก็ได้ทราบมาว่า
เสียหายแล้วก็ลูกเนี่ยเข้าไปขายแซนวิชให้กับผู้ชายที่นั่งกินข้าว
อยู่ในร้านอาหารตามสั่งตรงนั้นแหละตรงริมทางนั่นแหละค่ะแล้ว

ทีนี้ผ่านไปสักสิบนาทีแม่ค้าแซนวิชมีท่าทีเหมือนกำลังจะเดินออกจากจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
แต่จู่ก็หันหลังกลับไปยังจุดที่ผู้ชายคนนี้นั่งทานอาหารอยู่
ประมาณสักห้าทุ่มสี่สิบนาทีผู้หญิงคนที่เป็นแม่ค้าเนี่ยนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วหลังจากนั้นลูกค้าผู้ชายก็เดินมาปัดโทรศัพท์มือถือตก
ก่อนที่เวลาห้าทุ่มสี่สิบสี่นาทีภาพขวาสุดนี่นะคะ
ผู้ชายคนนี้ก็เดินไปจากจุดเกิดเหตุโดยที่ไม่มีการทำร้ายร่างกาย
อันนี้นักข่าวเราก็สรุปเหตุการณ์เป็นไทม์ไลน์มาให้ดู
ยังเดินทางไปพูดคุยกับแม่ค้าขายแซนวิช

เอาไปถามได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
เธอเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เธอทำงานอยู่ตรอกข้าวสารจำหน่ายภาพศิลปะ
ซึ่งทำงานในช่วงเวลากลางคืนมาตลอดนั่นแหละ

เลยเปลี่ยนอาชีพมาเดินขายแซนวิชกับลูกชายในย่านบางลำพูครับ

ไปขายแซนวิชให้กับผู้ชายคนนั้นนั่นแหละคุณผู้ชม

พูดกับเธอด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย

ตัวเธอมองว่ามันเป็นการดูถูกอาชีพเธอ
แล้วขู่จะแจ้งดำเนินคดีด้วย
ทำให้เธอรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว

ยกขึ้นมาถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
คือพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวก็มีเยอะแยะไป

เราก็ลูกเราเราก็รักใช่ไหม
เราจะทิ้งให้ลูกเราอยู่คนเดียวได้ยังไง

กงเขาจะเป็นพ่อหนูเขาจะเจ้าอารมณ์ค่ะ

แล้วแบบน้องก็จะแบบ

เนี่ยพามาร่อนเล่ มาเดินร่อนเล่เดินหาตังค์ขอทานอะไรแบบโหแบบ มาขอทงขอทาน
หาว่าเราพาเด็กมาล่อเล่เล่ร่อนแบบเราไม่ได้ไปจับเด็กที่ไหนมาก็ลูกเราอะ ก็เหมือนเรามาเลี้ยงลูกไปในตัวอะไรอย่างเงี้ย อืมพอฟังเธอพูด
แล้วก็น่าเห็นใจนะ คนละแง่
ละมุมคุณชนะ คนลูกค้าเขาอาจจะสงสารเด็กที่แบบห้าหกขวบต้องมา ก็คนละมุมนะ

แต่ถ้าสงสารแล้วเนี่ยก็พูดจากับเขาดี

ใช่ไงส่วนคุณผู้หญิงเขาก็มองว่าเขาทำอาชีพสุจริตนะ
ทำไมต้องว่ากันแบบนี้คนละมุมคนละประเด็นนะคุณผู้ชมนะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะไปดูเหตุการณ์ระทึกค่ะรถบรรทุกดินคันหนึ่งเนี่ยนะคะ
ขับมาแต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบทเรียกตรวจหน่อย
แต่คนขับเนี่ยไม่ยอมจอดแถมยังขับรถหนีไปอีกค่ะ
หยุดหยุด

มาคุย
เอ๊ะคุยกันดีๆพี่

พี่แนวลงพี่แนวลง ไป

ถอยลง

โอ้
อะไรขึ้นเนี่ยคะเจ้าหน้าที่เขากำลังพยายามโบกรถบรรทุกคันใหญ่ เนี่ยค่ะ นี่นี่นี่นี่ โอ้โหนี่นี่

ก็นั่นน่ะสิคะแต่ยังไงคะการจราจรมันก็
ให้คนขับลงมาจากรถเพื่อคุยกัน
แต่คนขับเองก็ไม่ยอมลงมาค่ะคุณชนะ
ดับเครื่องแล้วก็ไม่ยอมลงมา

แล้วเจ้าหน้าที่เขาห้อยอยู่ข้างเนี่ยเห็นไหม

เกาะอยู่อย่างเงี้ แล้วพยายามเจรจา ลงมาลงมาเนี่ย เกาะอยู่อย่างเงี้ยนะ คุยกัน

คนที่ขับรถบรรทุกเนี่ยตัดสินใจขับรถฝ่าออกไป
แล้วมันก็ไปชนกับรถของเจ้าหน้าที่ที่จอดขวางอยู่คุณชนะ
เห็นแล้วล่ะได้ รับความเสียหาย ด้วยเสียหายเลย
ค่ะแล้วยังไงต่อเจ้าหน้าที่ก็พยายามวิ่งตามอะ
แต่คนขับคนขับกับคนวิ่งใครจะเร็วกว่ากัน
แต่อย่างนี้คุณชิสาสุดท้ายรถบรรทุกคันนี้ไม่ยอมหยุดขับไปเรื่อย

เพราะว่าอะไรมีรถของเจ้าหน้าที่ขับนำหน้าอยู่
ก็คือพยายามขวางไม่ให้หนีไปไหนนี่เห็นไหม

ไปกันอย่างนี้หลายสิบกิโล
แล้วเหตุการณ์เนี่ยนะครับบอกเลยนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะเชื่อ
ขับรถพ่วงคันใหญ่ขนาดนี้ขับหลบหนีเจ้าหน้าที่ไปได้เฉย
โอ้โหคุณผู้ชมแต่มันมีความคืบหน้าล่าสุด
แต่ผมแค่สงสัยว่าขับหนีไปได้ยังไง
มันเป็นรถทานฟอร์เมอร์หรือเปล่า
อยู่มันกลายร่างเป็นหุ่นยนต์ฟูฟ้าฟูฟับ
ลั่นคันใหญ่ด้วยนะ เป็นไปไม่ได้อ้าวสุดท้ายนะครับ

นายสุวัสดิ์ขุนสวัสดิ์อายุสามสิบแปดปีคนขับรถบรรทุกคันนั้นนั่นแหละ
มามอบตัวแล้ว มาพบกับพนักงานสอบสวนที่สภบางกรวยนะครับ
แล้วก็รับแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมจะมาผมจะมา เขาประสานงานกันมาก่อน
ใช่แล้วนายสุวัสดิ์ก็ได้ให้ข้อมูลก่อนเข้าห้องสอบส่วนว่า
ตัวเขามันตกใจอยู่เจ้าหน้าที่เต็มไปหมดมาโบกรถให้เขาหยุด
แล้วเขาบอกว่าตรงนั้นมันไม่ได้มีสัญญาณการตั้งด่าน
ตัวเขาเลยก็ไม่ได้เปิดประตูลงไปหรอกเพราะเขากลัวไง
ก็ไม่รู้ว่าใช่เจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
แล้วถามว่าพี่ดื่มมาเปล่ามีอะไรผิดกฎหมายเปล่า มีไหม
เขาบอกเขายืนยันนะเขาไม่ได้ดื่มสุราหรือว่าใช้สารเสพติดมาครับ
อ่าแต่พอมีการสอบปากคำกับทางพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
ก็ได้แจ้งข้อหาค่ะคือฝ่าฝืนคำสั่งและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เจ้าพนักงานในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ใช่
ทำให้เสียทรัพย์และขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ก่อนที่จะนำตัวส่งไปตรวจหาสารเสพติดว่าตกลงแล้วเสพหรือไม่เสพกันแน่
แต่ผมยังงงอยู่นะโอ้โหรถคันเบอร์เลอร์ขับหนีไปได้ยังไง

เตือนภัยกันเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่ขับขี่รถจักรยาน
แล้วออกถนนใหญ่บางทีต้องระวังอย่างจักรยานคันนี้ไปตกร่องถนน
แล้วสุดท้ายล้มลงไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์เหตุการณ์น่ากลัวนะฮะ

เหตุการณ์มันเร็วนะครับนี่นี่ แบบนี้ มัน มันไว มาก
เนี่ยฮะอยู่ๆแล้วก็ล้มแล้วก็ชนกันไปเลย

มันตกร่องถนนอะไรสักอย่างแล้วเขาล้มลงไป
แล้วเหมือนกับว่าไปล้มตรงหน้ารถมอเตอร์ไซค์ทันที

เนี่ยค่ะโอ้โหนะตกใจเหมือนกันนะ

คือเจ้าของคลิปที่เป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ชนเนี่ย
คุณผู้ชมเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ยังเคราะห์ดี

คุณชนะไม่อย่างนั้นก็คงชนกันเป็นโดมิโน่แน่แหละ

ตั้งสามเลนแล้วรถสามเลน

ต้องมาไวแน่นอนแล้วสังเกตรถใหญ่เยอะแยะไปหมด
จักรยานขับมาด้วยเนี่ยมันไม่ปั่นมาด้วยนี่คือเสี่ยงจริง
คือดูจากลักษณะเหตุการณ์ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตกร่องถนน
หรือว่าพยายามจะหักหลบรถเมย์ที่อยู่ข้างหน้า
ค่ะแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้ว

ค่ารักษาพยาบาลเองเนี่ยนะคะ
เธอเองก็ไม่ได้เรียกร้องจากคนที่ปั่นจักรยาน

ก็คิดว่ารักษาตัวเองกันไปแล้วกัน
อีกอย่างหนึ่งคือก็ไม่มีใครอยากจะให้เกิดอุบัติเหตุนี้มากขึ้น
ขณะที่ชาวเน็ตเห็นเองก็บอกว่าโอ้โหเป็นห่วงจักรยาน

ถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเขาก็จะมีเลนจักรยานต่างหากใช่ไหมคะ
แต่ว่าบางที่มันไม่มีจริงอันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ

ฝากเตือนภัยมีคนร้ายทำทีเหมือนจะเป็นลูกค้า
แต่สุดท้ายโอ้โหกลายเป็นโจรไปขโมยเงินนะฮะ
จากร้านชำที่มีคุณยายแก่เลยนะเป็นเจ้าของอะครับ
เห็นแล้วสงสารคุณยายขึ้นมาจับใจจริง

ใช่ไหมอายุเท่าไหร่นะหกสิบแปดอะ

คนร้ายนะฮะทำทีเหมือนกับเป็นลูกค้าครับ

แถวตำบลแสนศุกร์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้เลยนะครับ
ในช่วงเวลาที่เขาเนี่ยหยิบนู่นหยิบนี่เสร็จปั๊บ
เดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ทำท่าเหมือนจะจ่ายเงิน
เนี่ยฮะแล้วก็ไปเจอกับนางหนูเล็ก

ชักมีดยาวประมาณหนึ่งฟุตออกมาจากกระเป๋าเป้

แต่คนร้ายไม่สนใจใยดีอะไรเลยนะเอื้อมมือไปหยิบเงินในกระป๋องอะ
แล้วก็หนีออกจากร้านไปค่ะเจ้าของร้านบอกว่า
ผู้ชายคนนี้มาซื้อของแล้วครั้งหนึ่งนะคาดว่าครั้งที่เข้ามาครั้งแรกน่าจะมาดูลาดเหล่าคุณชนะ ครับ
พอเห็นว่าคุณยายอยู่ลำพังเนี่ยก็ย้อนกลับมาก่อเหตุอีกได้ของไปเยอะเลยนะ
ตั้งหกพันบาทและโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง

โอ้โหคือผู้สูงอายุอะ
นั่นน่ะสิ นะคะสุดท้าย
ล่าสุดนะฮะเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจสภวารินชำราบเนี่ย
ก็ทำการมาตรวจสอบพร้อมกับนำภาพ
จากกล้องวงจรปิดไปหาบ่อแสเพิ่มเติม
เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
คุณดูแล้วกันเป็นร้านของชำเล็ก
ก็เป็นร้านในชุมชนในต่างจังหวัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะคะ
ไม่ได้มีประตูรูรอบขอบชิดอะไร

เดี๋ยวนี้หลายพื้นที่หลายชุมชน
ในบ้านในร้านค้าต่างมีกล้องวงจรปิด

ก็คงจะนำตัวมาดำเนินคดีได้โดยเร็วนะคะ

ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณชนะค่ะ
เรื่องนี้อยากจะเตือนใจว่าบางทีเราเห็นถนนโล่ง

ถ้าหากขับรถเร็วเนี่ยอุบัติเหตุก็ถามหาได้ค่ะ
โอ้โห มาเป็นไฟเลยค่ะ

ชนไถมาเลยค่ะแล้วดีที่คนขับเนี่ยคือแบบ

คะคือแท็กซี่คันนี้ใช่ไหมชนมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
แล้วก็ถลายลากรถมา
คือคาดว่านะอันนี้คาดว่านะ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยที่เขาอยู่ขวาสุดเนี่ยเขาอาจจะจะเลี้ยวเนี่ยเห็น

แล้วรถที่มาด้านหลังก็คือรถแท็กซี่ก็คงจะมาเร็วเบรกไม่ทัน

ค่ะสุดท้ายยังไงต่อเขาก็ลุกขึ้นมาเจรจาพูดคุยกัน
อันนี้ยังตกลงกันได้นะคุณผู้ชมนะ
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นช่วงหกโมงครึ่ง
วันที่สิบหกมีนาคมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี้เอง
เฟซบุ๊กไกลปืนไกลปืนเที่ยงนำมาโพสต์เอาไว้นะคะ
ก็แคปชั่นไว้แบบนี้ยิ่งกว่าพระคุ้มครองน้อง

ก็คืออย่างน้อยก็พระคุ้มครองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแหละ
แต่ดูแบบความปลอดภัยเนี่ยนะคะก็

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้ยังฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ

รถกระบะโอ้โหกับรถบรรทุกตีคู่เบียดกันมาเลย
ดูสิครับว่าหวาดเสียวขนาดไหนครับ

ตีคู่กันมาแบบนี้แล้วถนนมันเหลือแค่เลนเดียวที่จะผ่านตรงนั้นคุณเห็นไหม
เพราะว่ามีรถสองคันจอดอยู่ข้างเห็นไหม

จอดอยู่ขวาสุดเหมือนกับว่าเตรียมจะเลี้ยวหรือไม่ก็จะยูเทิร์น

เพราะฉะนั้นมันทำให้ถนนตรงนี้มันเหลือแค่เลนเดียว
แล้วรถกระบะกับรถบรรทุกตีคู่กันมาแบบนี้

นั่นน่ะสิคะคุณสุดท้ายยังไงล่ะ
สุดท้ายรถใหญ่ก็เลยเบียด
เบียดกระบะให้ชนกับรถที่อยู่ข้าง
เป็นอุบัติเหตุแบบนี้แหละครับคุณชิสา
ว่าขับรถก็ต้องระมัดระวังมีน้ำใจอย่างที่คุณชนะเตือนบ่อย
อะไรที่มันผ่อนปลนยอมกันได้ก็ยอมกันไป
ไม่อย่างนั้นอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่คุ้ม
เดี๋ยวเจ็บตัวด้วยนะเดี๋ยวเสียตังค์กันไปด้วยอีกต่างหาก
ยังไงก็ฝากกันเอาไว้นะตรงนี้นะคะ
จากเรื่องของการขับรถขับราต้องระมัดระวัง
เรื่องของการดูแลสุขภาพของเราต้องระวังด้วยนะ
โอ้จริงเหมือนกันเพราะว่าการดูแลสุขภาพมันก็สำคัญอยู่แล้ว